เพื่อที่จะจุดความนิยมของการแข่งขันกีฬาฟุตบอล
ให้มีขึ้นในประเทศของพวกเขา
คุณโทครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ
ในภูมิภาคอาเซียนหรือซูซูกิครับ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีในการจัดการแข่งขัน

ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เป็นเจ้าภาพ
ในการจัดการแข่งขันขึ้นในปี สองพันสิบหก นี้
บรรยากาศแฟนบอลจากเกมนัดแรกทำให้เห็นว่า
กีฬาฟุตบอลที่นี่เริ่มได้รับความนิยมขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะคนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่จะนิยมกีฬามวย
ที่มีแมนนี่ปาเกียวเป็นฮีโร่หรือบาสเก็ตบอล
ที่ถือว่าเป็นกีฬาที่คนนิยมและเล่นกันมากที่สุด
ปินส์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน แต่บรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักใช้ได้เลยนะครับ เพราะครั้งนี้นะครับฟิลิปปินส์ที่อันดับโลกดีกว่าทุกชาติในอาเซียน พวกเขาหวังถึงการคว้าแชมป์ครั้งแรกให้ได้ด้วยเช่นกันครับ สื่อมวลชนของฟิลิปปินส์เอง
ก็ให้ความสนใจและก่อติดความขึ้นไหว
การแข่งขันครั้งนี้อย่างล้นหลาม
โดยฟิลยังฮัสแบนกองหน้าตัวเก่งของเจ้าภาพฟิลิปปินส์

ถือว่ามีความหมายกับทางนักฟุตบอลและแฟนบอลเป็นอย่างมาก
และหวังจะสร้างผลงานด้วยการคว้าแชมป์ให้ได้
เพื่อให้แฟนบอลฟิลิปปินส์ประทับใจ
และสร้างความนิยมให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
เพราะในรอบหลายปีที่ผ่านมาสมาคมฟุตบอลฟิลิปปินส์ได้มีการพัฒนา

และที่สำคัญความนิยมที่เพิ่มมากขึ้นของแฟนบอล
ก็อาจจะขึ้นมาเทียบเท่ากีฬาบาสเก็ตบอลหรือมวย
ที่ถือว่าเป็นกีฬาที่คนฟิลิปปินส์นิยมมากที่สุด

หากมีผลงานที่ดีของทีมชาติฟิลิปปินส์ในการแข่งขันครั้งนี้ เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์